แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไปดูการที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
มีคำสั่งย้ายนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
จากอุบลไปอยู่ที่ปัตตานีกันก่อน
แต่ว่าย้ำว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่
มีการขอสารให้เพิกถอนการประกันตัวชั่วคราว
เพราะว่ามีการไปสัมภาษณ์ตามรายการทีวี
พูดถึงเรื่องของพยานต่าง
หลักฐานต่างก็ไม่ควรจะพูดนะฮะ
เป็นคลิปวีดีโอการถอดคำให้สัมภาษณ์ของนายชัยวัด นะฮะซึ่งไป พูดตามรายการต่าง
นายชวัดลิ้มลิขิตอักษรเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะแล้วก็ข้อหาอื่นรวมหกข้อหาด้วยกัน
ในคำร้องระบุว่าขอให้สารพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวนายชัยวัฒน์
หรือขอให้สารกำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน
คือห้ามให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือให้ข้อมูลกับประชาชนผ่านอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับคดี
ห้ามมีให้ผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบวัตถุพยานสำคัญและมีพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องอาศัยอยู่
เนื่องจากว่าไปสร้างความหวั่นกลัวให้กับพยานไม่กล้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
หรือให้ผู้ต้องหาทั้งสี่คนใช้กำไรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตรวจสอบจำกัดการเดินทางป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศ
โดยสารนัด ฟังคำสั่งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนตอนบ่ายโมงครึ่ง
ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ครบกำหนดการฝากขังผลัดแรกของผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะครับ
ในการสอบสวนเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้สามารถจะให้ข้อเท็จจริงในคดีได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ประสงค์ที่จะให้ในคดีนะครับ
กับการที่ ออกข่าวในลักษณะที่อาจจะไปเกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุหรือที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องอ่อนไหวต่อการสอบสวนนะครับ
ทางท่านอธิบดีจึงเชิญประชุมคณะพนักงานสอบสวนเพื่อหารือกันเบื้องต้น
ว่าควรจะต้องรายงานข้อที่จริงเหล่านี้ให้สารทราบนะครับ
ซึ่งอยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าท่านจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
คลายทุกข์บอกว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าสารจะมีคำพิพากษา
ดังนั้นนายชวัดก็มีสิทธิ์ในการชี้แจงต่อสื่อได้
แต่ต้องไปละเมิดกฎหมายหรือว่าเงื่อนไขที่สารกำชับเอาไว้
การที่ศาลออกหมายจับก็ไม่ได้หมายความว่าชัยวัฒน์กระทำความผิด
เพียงแต่มีพยานหลักฐานเบื้องต้นมีมูลว่าน่าจะได้กระทำความผิดเท่านั้น
ดังนั้นชัยวัฒน์ก็เหมือนประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ

สามารถเดินสายออกทีวีได้

ไม่ละเมิดเงื่อนไขตามที่ศาลกำชับไว้ในการปล่อยตัวชั่วคราว
ขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ได้มีการทำหนังสือขอให้นายจตุพรบุรุษพัฒน์
หลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
พิจารณาย้ายนายชัยวัดจากตำแหน่งภูมิในการสำนักบริหารพื้นที่
นุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานีไปเป็นผู้อำนวยการ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ปัตตานี
เพราะว่าผู้อำนวยการคนเดิมย้ายไปยาลาแล้ว
ทางด้านของนายจตุพรก็ยืนยันว่าเป็นการย้ายตามวาระ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีที่มีการเป็นผู้ต้องหา
ที่ไปฆ่านายพรจีนั่นเองนะครับ